มา มา เฮ้ เฮ้ วู้

เรียนบ่ได้ขยันมันเพียรปากกาที่เขียนยัง
ว่าหู วันนี้พรุ่งนี้และเมื่อวาน
นั้นเป็นบุญปานใด เพียงแค่จอบแนมซ้อมเบิ่งอายอยู่ไกลไกลหัวใจน้องนี้ก็มีแหง
ว่าอายมีเขาน้องกะสิบ่ขอแข่งว่าอาย

แบบว่าเราโดนวิพากษ์วิจารณ์กระแสโซเชียลอะไรอย่างนี้เหมือนกับพี่จ๊ะมากกว่าก็เลยโดนมองว่าเราเลียนแบ
หรืออะไรอย่างนี้มากกว่า คือ เรา เราไม่ได้ เดินรอย ตาม เรา แค่มีความ รู้สึก ตั้งแต่แล้วอย่างนี้แบบ มีค่าย เพลง ยักษ์ใหญ่ มาติดต่อ ไหม แก๊ง สเตอร์หน้าตา โอ้สวย มาก ไม่ พี่ติ๊ก ไปหา ตัวเลข หาตัวเลขเหมือน กันพี่ติ๊กหาตัวเลขเหมือนกัน ว่า ค่ะ ค่ะ อืมไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะเพราะว่าส่วนมากอาจารย์เขาจะติดคุยเรื่องนี้เอง
ไม่ไม่ค่ะไม่มีติดต่อโดยตรง แล้วถ้ามีมาเราจะยินดีร่วมงาน ก็ยังค่ะเพราะว่าตอนนี้อยู่ไหทอง
ก็คือแบบว่า ก็ก็ดีคิดว่ามันไม่ได้แบบว่าเป็นระบบระเบียบจนแบบว่า
จนเราอึดอัดมากจนเกินไปก็คือแบบสบายๆค่ะ
อยู่กันแบบครอบครัวก็มีความสุขแฮปปี้ดี
ค่ะเป็นค่ายใหม่ใช่ค่ะทำขึ้นมาเอง

ค่ายใหญ่ก็ก็ก็เป็นความฝันของหลายๆคนอยู่แล้วนะคะส่วนหนูก็เป็นความฝันเหมือนกัน
แต่ว่าตอนนี้เราก็โอเคกับจุดที่เราอยู่อยู่แล้วก็ อยู่ตรงนี้ก็โอเคอยู่

ตอนนี้ยังยังไม่ได้ซื้อของเป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่แต่ว่าก็คิดว่าอยากจะซื้อบ้านให้แม่อะไรเงี้ยค่ะแต่ก็ตอนนี้เก็บอยู่เก็บเงินแม่ก็เป็นฝ่ายเก็บแล้วก็เข้าธนาคารให้ คนจะมองว่าเราเป็นแรงเป็นแรงโชว์เนี่ยเราแล้วเรามีวิธี save หรืออะไรยังไง ก็ปกติหน้าเวทีเราก็ save ด้วยการใส่ถุงน่องใส่อะไรอย่างนี้อยู่แล้วใส่กางเกงยีนอยู่แล้วนะคะแต่ว่าเรื่องหน้าเวทีเนี่ยเขาก็คือจะมองเราแค่
หนูคิดว่ากระแสครั้งที่แล้วก็ น่าจะแรงพอแล้วไม่น่าจะ มันไม่น่าจะแรงไปกว่านี้แล้ว
เพราะว่าบนเวทีมันก็ถึงขีดจำกัดแล้วก็คือ ไม่น่าจะแรงกว่านี้แล้ว
เรื่องแรกนี้พูดถึงกระแสแรงกระแสแรงก็มีกระแสชมก็มี เรื่องแม้ชื่นชอบอะไรเงี้ยมันมี

ไม่มีค่ะแต่ก็เมื่อก่อนก็มีให้กำลังใจบ้างแต่ว่าด่าจะเยอะกว่า
อะไรเยอะกว่าใช่ไหมไม่ไม่เราเราเราเอาคนที่แบบเป็นแบบแฟนคลับเราเขามีให้ของอะไรอย่างเงี้ย มีมีค่ะมีมี
มีตามไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

คนสนิท มีคนสนิท ฉันขอคำถาม เอาเลย กระแสโดนด่าก็มีแต่ว่ามันก็มีแฟนคลับก็มีคนชื่นชอบ เอออย่างนี้เป็นยังไงบ้างคะเขาเข้ามาในรูปแบบไหนบ้างเล่าให้ฟังหน่อยสิ ค่ะ ก็มาใน
รูปแบบ เอฟ ซี นั่นแหละค่ะแบบว่าติดตาม
ก็มีตามไปให้ของเราถ้าเกิดเราแบบ

โซนกรุงเทพถ้าเกิดเรามากรุงเทพเนี่ยเขาก็จะตามไปทุกที่เลย
ตามไปถ่ายภาพตามไปอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็
มีแถวชลบุรีก็จะมีกลุ่มนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาเราไปอย่างเงี้ย
เขาก็จะซื้อของมาให้แล้วก็ตามเราอะไรเงี้ยไป
ทุกๆเวทีเลยก็คือน่ารักมากแล้วก็

เอฟ ซี ส่วนมากจะเป็นผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปกันเป็นกลุ่ม

อืมก็หนูก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาชอบอะไรแต่ว่าเขาติดตามเราตั้งแต่ช่วงที่เรา
โดนด่าเลยนะแล้วเขาก็มาให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือแบบ
มาให้ของมาอะไรเงี้ยมาติดตามน่ารัก
ได้มีการพูดคุยกับแฟนคลับบ้างไหมว่าทำไมถึงชอบหนูหรืออะไรอย่างเงี้ยไหม
เขาก็บอกว่าเรา ชอบในผลงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะชอบแบบที่เราแบบดูแลพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่าพอได้มาสัมผัสกับเราจริงๆก็คือเราก็เหมือนเด็กธรรมดาน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

เอง สวยขนาดนี้อายุยังน้อยขนาด
นี้หุ่นมาเต็มได้ขนาดนี้มันต้องมีผู้ชายมายื่นข้อเสนอแบบมีบ้างหรือยังอยากจะขอเลี้ยงดูทั้งครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยมีไหม ตอนนี้ยังไม่มีเลยค่ะ
ตอนนี้ไม่มีจริงๆ ค่ะ

เพราะว่าส่วนใหญ่ตอนนี้หนูก็ไม่ค่อยได้ติดต่ออะไรกับใครด้วย
ก็คือแบบว่า ใช่ค่ะไม่ค่อยได้แบบติดต่อโรคภัย
นอกเท่าไหร่ คนมองว่าเราแรงชีวิตจริงเป็นคนยังไง มองยังไง ชีวิตจริงเป็น คน อ่ามองมองของนี้ลองลอง

ก็คือสบายๆอะไรก็ได้ก็คือใช้ชีวิตเหมือนวัยรุ่นปกติ
ก็คือตื่นมาก็ทำงานใช้ชีวิตอยู่บนรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือ ง่ายๆปกติกินข้าวอะไรเซเว่นอะไรปกติเลยค่ะ

การแต่งตัวของเราปกติ ปกต

ตอนแรกหนูก็ไม่คิดว่าหนูจะดังเหมือนกัน
ก็คือก็คือแบบทำทำไปปกติเพราะว่าเมื่อก่อนตอนเราร้องอยู่
อ่าลานเบียร์ร้องอิเล็กโทนแล้วก็แต่งตัวประมาณนี้แนวนี้อยู่แล้ว
ใช้ชีวิตปกติเลยแล้วอยู่ดีมัน ก็โดนคนจับตา ก็คือตกใจ

การแต่งตัวทุกวันนี้มันลำบากไหมเพราะว่าเราเองก็เป็นตัวอย่างของเยาวชนแต่การแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่นะคะ
เราก็ทำตัวเหมือนเดิมการแต่งตัวอะไรก็เหมือนเดิม
แล้วก็เซ็กซี่แค่บนเวทีด้านล่างเราก็ปกติ
ก็คือใช้ชีวิตธรรมดาไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรมาก อยากจะบอกว่าคนดูยังไงในฐานะที่เราเองก็เป็นตัวอย่างเยาวชนเยาวชนอาจจะดูเรื่องของการแต่งตัวอะไรเงี้ยว่าเออเราทำด้วยหน้าที่งาน
ก็คือถ้าสมมุติว่ามีน้องๆหรือว่า กลุ่มเพื่อนๆวัยเดียวกับหนูอยากจะ ทำแบบนี้
ก็คือคิดว่ามันมันมันก็ไม่ได้เหมาะสมควรเท่าไหร่
แต่ว่าด้วยความที่เราคิดว่ามันเป็นงานแล้วก็อะไรอย่างนี้
หนูก็คิดว่า ให้ให้มองว่ามันเป็นงานเป็นอะไรอย่างนี้มากกว่านะคะ

ก็คือให้มองว่ามันเป็นการทำงานค่ะ
ก็ช่วงนี้คือตารางงานมันมันแน่นแล้วก็มีมีต่างจังหวัด
ส่วนมากก็คือไม่ค่อยได้เข้ามากรุงเทพก็คือตอนนี้เรียนก็ drop ไว้ก่อน
แต่ว่าถ้างานเริ่มซาซาก็จะกลับมาเต็มที่กับการเรียนให้เหมือนเดิม
ค่าตัวคนจะบอกว่าดังแล้วอัพค่าตัวยกค่าตัว ไม่ไม่ค่ะ
ตอนนี้ก็ค่าตัวก็คือทุกคนสามารถจ้างได้อยู่แล้ว
ไม่ได้สูงจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้ต่ำจนเกินไปคือ
กลางๆแล้วแต่งงานแล้วแต่เจ้าภาพจ้างมาว่าจะเอาอะไรบ้างเอาประมาณไหน

อยากยืนยันว่าไม่ได้อาฆาต ไม่ค่ะ
ก็คือมีทั้งมีมีทุกราคาทุกระดับราคาแล้วแต่เจ้าภาพจะเรียกมา
ตอนนี้เรื่องค่าตัวนะหนูอาจารย์เขาจะจัดการ
แล้วก็แม่จะคุยกันมากกว่าหนูไม่ค่อยได้รู้เรื่องเท่าไหร่
มีมีค่ะตอนนี้มีไปเกาหลีใต้แล้วก็มีดูไบมีบาเลนแล้วก็มีสปปลาวค่ะ
แฟนคลับที่ไหนมากกว่ากันระหว่างต่างประเทศกับ อืมก็

เพราะคนไทยส่วนมากอยู่ที่ไทยใช่ไหมคะ
แต่ว่าต่างประเทศก็จะมีกลุ่มคนไทยไปทำงานที่นู่น
เขาก็แบบติดตามเราอยากเจอเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มี
ส่วนมากต่างประเทศเนี่ยก็จะไม่ค่อยได้สัมผัสบรรยากาศคอนเสิร์ตแบบ แบบที่ไทยนะคะ
ก็คือความสนุกสนานแบบว่าเรื่องหมอลำหรือว่าเรื่องอะไรเนี่ยที่ต่างประเทศไม่มี
ส่วนมากเขาจะแบบเน้นเพลงสากลอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ก็คือเราก็นำพวกลูกทุ่งหมอลำอีสานเนี่ยแหละค่ะ
ก็คือไปที่นู่นก็คือเหมือนเขาได้สัมผัสบรรยากาศเก่าๆกลิ่นอายเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ก็ คิว น่าจะมีถึงจองคิวถึงปีหน้าแล้วค่ะ คิวยาวถึงเมื่อไหร่ อ๋อ คิวอันนี้ทั้งในประเทศและต่างประเทศเนาะ ค่ะใช่
ค่ะก็ฝากนะคะติดตามนะคะผลงานน้องลำไยนะคะผลงานใหม่ล่าสุดค่ะผู้สาวขาเลาะนะคะ

ตารางงานด้วยค่ะขอบคุณค่ะ